ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวต่างประเทศนะครับ
หลังจากที่เกาหลีเหนือมีการยิงจรวดพิสัยไกลออกมา

ใช่ค่ะนานาชาติเนี่ยออกมารุมประนามเลยกับการกระทำครั้งนี้ของเกาหลีเหนือนะคะ
ส่วนทางด้านของเกาหลีใต้เองตอนนี้มีการเข้าหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกา
เพื่อเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมป้องกันการถูกโจมตีจากขีปนาวุธนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ตัวแทนกระทรวงกลาโหมของทางการเกาหลีใต้เข้าหารือกับเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของสหรัฐอเมริกา
เพื่อเตรียมจัดหาระบบป้องกันขีปนาวุธประสิทธิภาพสูงมาเสริมศักยภาพให้กับกองทัพ
ซึ่งจะเป็นระบบที่ติดตั้งรถติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกหนัก สามารถหาตำแหน่งและทิศทางการโจมตีด้วยขีปนาวุธของศัตรู
จากนั้นก็จะส่งจรวดพุ่งขึ้นสกัดและทำลายขีปนาวุธของศัตรูกลางอากาศ
ส่วนปฏิกิริยาจากนานาชาติก็ออกมารุมประนามการปล่อยจรวดพิสัยไกลของเกาหลีเหนือในครั้งนี้
พร้อมเตือนด้วยว่าสหรัฐเองก็จะต้องมีมาตรการตอบโต้การกระทำของเกาหลีเหนือในครั้งนี้
โดยบอกว่าเป็นการยั่วยุและเป็นการทำลายความมั่นคงรวมถึงสันติสุขในภูมิภาคของโลก
พร้อมได้ร้องไปยังผู้นำเกาหลีเหนือเลิกทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ที่ขัดต่อมติของนานาชาติ
และให้หันไปให้ความสนใจกับความทุกข์ยากของประชาชนในประเทศให้มากขึ้น
ส่วนทางด้านของทางการจีนค่ะระบุว่ารู้สึกเสียใจต่อความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือ
แต่ยังคงเรียกร้องให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องอดทนอดกลั้น ไม่ให้เกิดความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีเพิ่มขึ้นอีก
โดยนายชิโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้ออกแถลงการประณามเกาหลีเหนือที่จงใจท้าทายมติสหประชาชาติ
และคุกคามความมั่นคงของญี่ปุ่น
โดยทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาได้เรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จัดการประชุมด่วนในวันนี้เพื่อตอบโต้การยิงจรวดของเกาหลีเหนือ
ขณะที่สายการบินญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินหลายเที่ยวบินไปก่อนหน้านี้แล้ว
นับตั้งแต่เกาหลีเหนือประกาศว่าจะมีการปล่อยดาวเทียมในช่วงวันที่ แปดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้โดยสาร
ส่วนทางด้านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเกาหลีเหนือออกแถลงการว่าการปล่อยจรวดส่งดาวเทียมกวางเมียงซองสี่เมื่อช่วงเช้าประสบความสำเร็จ
โดยดาวเทียมเข้าสู่วงโคจรประมาณ สิบ นาที
หลังปล่อยตัวจากศูนย์อวกาศโซเฮทางตอนเหนือของกรุงเปียงยาง
หลังจากที่นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
เซ็นลงนามในคำสั่งเมื่อวันเสาร์
เกาหลีเหนือยังยืนยันด้วยว่าการส่งดาวเทียมครั้งนี้
เป็นเพื่อประโยชน์ด้านการพัฒนาเทคโนโลยี

สิทธิ์ในการใช้น่านฟ้าและอวกาศอย่างสันติ
และเกาหลีเหนือก็ยังมีแผนที่จะปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศเพิ่มอีกในอนาคตค่ะ